ส่วนเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันค่ะ
เป็นรอยแปลกอีกแล้ว
ไปดูซิว่าใช่ร่องรอยจากพญานาคอย่างที่ชาวบ้านเขาว่ากันหรือเปล่า ไปคุณผู้ชมดูนะสังเกตดูดีๆนะคะรอยที่เราบอกเนี่ยดูตามภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นรอยสีขาวๆขนาด
ในพื้นที่เขาพบเห็นแล้วเขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับรอยของพญานาคเลยมีมีส่วนหัวด้วยนะแล้วส่วนลำตัวด้วยแล้วก็ส่วนหางด้วยมีลักษณะเหมือนเลื้อยเลื้อยเลื้อยไปตามขอบปูนแล้วจาก
นั้นเหมือนกับว่ามีการขดตัวแล้วม้วนกลับไปทางเดิมด้วยรวมๆความยาวของรอยประหลาดเนี่ยวัดได้เนี่ยสิบห้าเมตร อันนี้เราลองจำลองให้ดู

ชาวบ้านบอกส่วนหัวอยู่ตรงนี้ส่วนหางอยู่ตรงนี้แบบนี้

ก็เลยไปพูดคุยเรื่องนี้กับลูกศิษย์วัดป่าเรไร
คุณพี่เจรวัชวงศ์นะคะ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนเห็นรอยนี้เป็นคนแรก
คุณพี่แกบอกว่าคุณชนะ
ชิสาคุณไม่ต้องค่ะ
วานนี้นะผมเนี่ยมาทำความสะอาดบริเวณหน้ากุฏิล้าง

แต่จู่นะสายตาก็เหลือไปเห็นเนี่ย
รอยสีขาวเหมือนกับเลื้อยไปตามขอบปูน
พอเห็นแล้วผมเนี่ยโอ้โหขนลุกไปหมดเลยคุณชนะ
ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
จะเข้าห้องน้ำไม่ถึงขนลุกขนาดนี้ ไม่ใช่น่าจะ ตกใจ นั่นดิ
ใช่รอยพญานาคจริงหรือเปล่า แต่มันก็ก็มีความเป็นไปได้
เพราะมันสีมันผิดเพี้ยนจากจุดอื่นไง
งั้นไปฟังเสียงพี่เจรกันดูค่ะ
ทำไมถึงทราบว่าเป็นรอยพญานาคอยู่ตรงนี้ครับพี่?
อันนี้ก็ไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันคล้ายคลึงนี่ครับ

ครับ มันมีความคิดที่มันแปลกอยู่อะมันไม่มีรอยไม่เคยมีรอยมาก่อนนะครับมัน
แค่นี้แล้วก็เลื้อยเป็นร่องไปอย่างนี้
แต่มันก็เกิดขึ้นได้ในหลายกรณี
ใช่ถูกต้องค่ะส่วนทางด้านเจ้าอาวาสวัดป่าเรไรนะคะ
พระอาจารย์วรวุฒิเตชะพโลนะคะท่านก็บอกว่าในส่วนนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนโยมนะ
อัตมาเนี่ยก็ไม่มีความคิดเห็นส่วนตัวเรื่องนี้หรอก
ส่วนชาวบ้านที่เขาเชื่อมันก็เป็นเรื่องนานาจิตตัง
ท่านเจ้าอาวาสบอกยังไงก็ขอฝากถึงทีมงานตลอดข่าวนะ
ว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาในการรับชมนะ

ฝากเตือนกันแบบนี้ทุกวันแหละดูข่าวแปลกแบบนี้